ข่าว ใส่ไข่ สด อืมดีมากดีมากดีมากวันนี้ผมดีมาก อืม ข่าวใส่ ไข่ ใหม่ ให้เยอะ ครับขอบคุณครับ พบกับพวกเราสามคนในวันพฤหัสวันพระใช่ ไหมคะและแอนจี้ สวัสดี ค่ะแอน จี้ ใหญ่ เหรออ้าว ฮะ อ๋อ วันนี้ เราเพิ่งรู้เป็นวันพระใหญ่ พี่ปกติเราจะคิดว่ามีวันวิสาขบูชามาฆบูชา ไม่ใช่แต่วันนี้เป็นวันที่ถ้าสมมติตามพระพุทธศาสนาจริงเขาบอกว่า ทำไมอะ ในเดือนหนึ่งก็ใหญ่วันเดียวไหม
เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะ เขาอ๋อเขานะใครทำไมจะต้องถามเขานะใคร เขานะใคร
กำลังเปิดหาข้อมูลอยู่ เขาเรียกว่า
วันอัฐมีบูชา อัฐมีบูชาคือ วันถวายพระเพลิง อัฐมีบูชา คือ พระพุทธเจ้า
ซึ่งถ้าเป็นเมื่อตอนวันจริงคือวันศุกร์นะ
เพราะว่าเราจะไม่มีการเผาศพวันศุกร์เธอสังเกตไหม

เดี๋ยวก่อนนะเธอเริ่มอยากเป็นตุ๊ดขึ้นทุกวันแล้วรู้ป่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเอามาให้เธอใส่แล้วเธอใส่นะ

รุดซี่พวกนี้เอามาให้กัญชัยกำเนิดพลอยสีขาวให้นางใส่สวย

แล้วให้ใส่แบบตีเก็ตเหมือนฉันอย่างนี้
อยากใส่มาก โอเคพรุ่งนี้ฉันจัดให้เธอเออ

พาดหัวตัวใหญ่สุดนะฮะช่องใหญ่สุดคือ

ไม่ใช่หุ้นส่วนไม่ใช่ ไม่ใช่หุ้นส่วนไม่ใช่หุ้นส่วนเลย
คุณสมบัติเขาบอกว่าปรุงอาหารแบบไม่ต้องใช้น้ำมันเคลือบหินอ่อนเจียวไข่แล้วไข่กระเด็นเลย
สุขภาพดีต่างนานาปรากฏว่าคณะกรรมการคนนี้

คุณวีรพงศ์บุญโยภาสอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัยนะ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการขายตรงแบบแล้วก็แบบตลาดตรงนี้นะคะ
ให้หยุดขายสินค้าดังกล่าวโดยทันทีหลังตรวจสอบพบว่าการโฆษณาดังกล่าวนั้นเกินความจริง
อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค
คือเขาบอกว่ากระทะสองรุ่นมีราคา หมื่นห้าพัน กับ หมื่นแปดพัน
แต่ทันใดนั้นก็ลดราคาลงมาเหลือ สามพันสามร้อย และยังแถมอีกหนึ่งใบมันก็เกินไป

คือ สามพัน แล้วยังแถมอีกเท่ากับเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ
ถ้าโทรศัพท์มาอะไรอย่างนี้ห้านาทีได้อีกหนึ่งใบอย่างนี้ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด

ก็หมายความว่าจริงไม่ได้ถูกเป็นราคาปกติ
แต่วิธีการบอกเขาเป็นอย่างนี้นะฮะทำมาตั้งนานแล้วนะ

น่ะสิก็ขึ้นอยู่ความพึงพอใจของผู้ซื้อ
ทั้งนี้การตรวจสอบคุณสมบัตินั้นนะคะก็ส่งไปให้สามหน่วยงานพิสูจน์
ยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการแต่เบื้องต้นนี้พบแล้วว่า
ที่บอกว่าเคลือบแปดชั้นไม่จริงหินอ่อนก็ไม่มี
ว่างั้นส่วนการพบว่าคุณสมบัติไม่ได้ตามที่ระบุไว้เนี่ย
เรียกร้องค่าเสียหายก็ต้องเป็นผู้บริโภคนั้นมาเรียกร้องเอง
ซึ่งทางสคบบอกโอเคแหละถ้าวันนี้ผู้บริโภค
รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มีสิทธิ์มาร้องอีกใช่ไหม

ไม่แต่โอเคแหละมันเป็นความสมัครใจพี่

นี่เขาไม่ใช่สินค้าควบคุมไงไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหาร
รักษาโรคอันนี้ก็เป็นความสมัครใจในการซื้อ
โอเคแหละแต่ถ้าสมมุติจะเอาจริงก็คงโฆษณาเกินจริง
ณวันนี้เกาหลีเขาบอกว่าที่บริษัทใหญ่

เป็นของเกาหลีจริงพี่วุฒิเคยไปมาแล้ว

คือบริษัทแม่บอกมันมีผลกระทบหนักเหมือนกันนะตอนนี้
คือหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปแพร่สะพัดทั่วประเทศไทยเนี่ย

ที่บอกว่าเป็นอะไรนะหินอ่อนส่วนผสมของหินอ่อนก็
มีไหมหินอ่อน ไม่มีไม่มี

ก็คิดถึงหลักความจริงใครจะเอาทองมาทำกระทะ

เหมือนบางคนเราคิดกันจริงๆ
รุ่นเพชร เหมือนบางคนอะ

บาทสิหน้าแหกกันพอดี
จึงแม้ก็แล้วแต่นานาจิตตังค์จริง

โคเรียคิงเราต้องยอมรับที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ย
มันเป็นช่วงพีคกลายเป็นของใช้ประจำบ้านไปแล้ว

และอะไรนะงบการโฆษณาของเขามากกว่าโตโยต้า
มากกว่าโตโยต้า ถ้าสมมุติเราเคยเคยเอเจนซี่เคยทำบทบทสรุปออกมา ครับ
เขาใช้งบโฆษณามากกว่าบริษัทใหญ่มาก
ก็คิดดูว่าคนไทยมีเจ็ดสิบล้านคน
เขาขายไปแล้วตอนนี้มากกว่าสี่สิบล้านใบ

ฉันย่าหนูอะ ฉันยังเคยไปขายกับคุณพี่เลย ผมผมเคยผมเคย

ขอมาใช้ เออเขาจะให้เขาจะให้ ไม่ต้องหรอกพิธีกรทุกคนก็ต้องเคยขายหมดแหละ

นึกออกไหมก็ตอนนี้สคบเขาบอกว่าหยุดการจำหน่ายโดยสิ้นเชิง
หยุดการจำหน่ายด้วยเหรอ หยุดโฆษณา ใช่หยุด
จำหน่ายได้ ได้จำหน่ายได้ จำหน่ายไม่แน่ใจ
แต่หยุดโฆษณาโดยแบบว่าแบบเผือกผงเผือกแปดชั้นเก้าชั้นอะไร ให้หยุดก่อนเลย มันเกินจริงที่แบบว่าแบบไข่ดาวปิว

เราใครดูคุณจอมขวัญเขามีมาออกก็ไลน์เข้ามาบอกหน่อยเราไม่ได้ดูไง
จะได้รู้ว่าเขาว่ายังไง แต่นั่นคือเขาพูดถึงเรื่องของความเป็นสคบกัน

เขาบอก ปากเจอครูอ้อยเดี๋ยวก่อนนะครูอ้อย แต่คุณแต่คุณแต่คุณหนุ่มเนี่ย

แล้วคุณได้ทำกับข้าวเองไหม ได้ฟรีโอเคโอ้โหเออคุณหนุ่มใช้จริงคุณใช้ป่ะ ได้ฟรี แต่ผมเป็นรุ่นเก่าผมไม่ใช่
เป็นรุ่นนี้ หินหินอะ เฉพาะบ้านหนูอะ หกใบ ซื้อ อย่าซื้อแล้วเขาก็ซื้อให้ลูกๆเขาหมดด้วย กี่ใบ ซื้อสาม ซื้ พี่มดเคยที่ด้วย ซื้อเอามาให้ไงจับฉลากตอนปลายปี
ของปีใหม่ลูกค้าให้ฉันมาดิฉันเอาด้วย

ไม่ก็คือไปงานไฮโซแล้วไฮโซทุกคนจะต้องแบบว่า
พี่แปลกไหมเขาทำการตลาดเก่งไม่เก่ง
ไปงานไฮโซก็ไปงานไฮโซกับเพื่อนก็แบบว่าไฮโซใหญ่เยอะแยะ
สรุปเอ๊ะฉันจะเอาอะไรนะของจับฉลาก สามพัน บาท

ตอนนี้เรากำลังโฆษณา
วันนี้เขาคงจะเอามาโยนหน้าบ้านฉันก็แล้วล่ะ

ใช่คือในใบเขาก็เขียน

หมายถึงว่าแหล่งผลิตแต่ว่าตัวต้นฉบับ
ต้นทุนการตลาดลดต้นทุนการผลิตก็ได้

สมมุติผลิตในไทยก็ดีกว่าผลิตในที่อื่น

เขาเชื่อว่าสินค้าที่ผลิตในไทยคุณภาพจะดี
ไม่ค่อยมีใครมาตั้งฐานการผลิตแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ

เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องบอมไม่บอมดีกว่า

ใช่ไงไหนท่อน้ำแตกนะวันนั้นงง
อ่านกัน ลมพัด บอกแล้ว เขาบอก

จากเหตุระเบิดบริเวณหน้าโรงละครแห่งชาตินะมนคืนวันที่สิบห้าที่ผ่านมา
โดยช่วงแรกนะฮะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรมหาถาวรเนี่ยนะฮะ
ท่านบอกว่าเผยไม่ใช่บึ้มป่วนเมือง
เออเขาบอกความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ
นะครับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะกล่าวถึงกรณีที่เคยระบุนะครับว่า
เหตุที่เกิดหน้าโรงละครแห่งชาติไม่ใช่เหตุคนร้ายรอบวางระเบิดนะครับ
เป็นกลยุทธ์สับขาเพื่อหลอกให้คนร้ายเนี่ยตายใจ
แต่แท้จริงแล้วเนี่ยตำรวจทำงานกันในทางลับ
เป็นกลยุทธ์อีกส่วนหนึ่งท่านว่าอย่างนั้น
ทั้งนี้นะฮะต้องนำไปพิสูจน์ทราบไปชัดเจนอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
เชื่อมโยงกับระเบิดที่หน้ากองสลากเก่าหรือไม่
ยืนยันนะครับว่าตอนดูที่เกิดเหตุทีแรกก็ไม่เห็นอะไรเลย
แล้วก็ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนคลี่คลายคดีระเบิดฝ่ายสืบสวนสนชนะสงคราม
ตรวจระเบิด ตรวจระเบิดสำหรับตรวจระเบิดโดยตรง เข้าตรวจสอบ
ตรวจสอบหน้าที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับบริเวณหน้าโรงละครแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดนะครับได้หลักฐานชิ้นส่วนประกอบระเบิด
เพิ่มเติมอีกสองอย่างคือเศษสายไฟแล้วก็ถ่านกระดุม
ทำไมเจอล่ะ เป็นถ่านใส่นาฬิกาลักษณะทรงกลม
ใครเอามาโยนทิ้งไว้แถวนั้นหรือเปล่า จะมาโย

ทั้งนี้จากการตรวจสอบวัตถุที่พบในบริเวณที่เกิดเหตุ

ก่อเหตุบริเวณถังขยะด้านหน้า

ตอนนั้นกระแสปุ๊บกระแสออนไลน์ค่อนข้างจะเร็วมาก

แต่คนที่เขาประสบวัติเหตุ

อีกวันหนึ่งเรามาจัดข่าวใส่ไข่

มดดำก็ยัง กลัวท่อ พี วี ซี ในระหว่างที่อยู่ หนูพยายามหนูพยายามจะหยิกพี่แล้ว จะหยิกพี่แบบพี่ ถ้า เราพยายามส่งซิกกันแล้ววันนั้น

สับขาหลอกสับขาหลอกคนร้าย

บางคนเขาบอกว่าพวกโจรก็ชอบดูทีวีไง
แล้วก็ชอบดูคนวิเคราะห์ข่าวแล้วเขาก็จะรู้ว่าไปทางไหนแล้วไปทางไหนแล้ว
รุปแล้วโจรโจรไม่ดูออนไลน์เหรอเธอ?

อ้าวแล้วทำไมไม่เห็นตกหนักที่บอกตกหนักมาก

แต่ขณะเดียวกันวันนี้กระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ธิบดีกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย
เปิดเผยว่าฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่
แต่ประชาชนจะด่าเธอนะ เพราะน้ำหลายคนเขาท่วมเธอ อืม
แล้ววันนั้นรถติดโอ้โหเธอกินน้ำใหญ่เลย
จะมาด่าผมทำไมเราก็ต้องไป ไปด่าคนที่เอาน้ำลง
แห้งโอ้เธอคอแห้งเธอเป็นคนเลิศจริง
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมใน คุณช่วยส่งไลน์มาว่า
มดดำกับหนุ่มกัญชัยใครเหมือนตุ๊ดมากกว่ากันดีกว่า
ฉันอย่างนี้ดีกว่า นี่ในในไอจีมีคนบอกว่าพวกเรา

คุณก็เป็นคนจัดเจนอยู่แล้ว

เธอชั่วเนอะ อ้าวก็มันเรื่องจริงอะ มัน
จริงเวลาคุณกินไอติมคุณก็กินอีกแบบนึง
ฉันจะอ่านจังหวัดที่ได้รับเสียหายเธออย่าแทรก เชิญ
ณขนาดนี้นะฮะสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย

กำแพงเพชรน้ำค่อนข้างจะท่วมค่อนข้างจะหนัก
สมควรขอฝากเตือนไปที่อำเภอพรานกระต่ายสักนิดนึง
ทำไมอะ ว่าอาจจะมีจระเข้หลุดแล้วนะฮะ

เขาเลี้ยงฟาร์มจอราเข้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ตอนนี้คนคน

เป็นพี่มันได้เงินจริงจราเข้มันขายได้ทั้งตัว
มันก็ว่าลายมันสวยดีแต่ลูกพี่บอกว่าผมไม่เอา
ใช่แต่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ

คือ ที่เขากำลังจะรณรงค์หนึ่งจราเข้

ซึ่งถ้าสมมุติคุณเลี้ยงสองอันนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนรวยได้
ตบปากเขาบอกหนุ่มเหมือนเทยมาก
กัญชัยอำเภอเมืองสุโขทัยเขาก็น้ำท่วมหนักอยู่ แล้วยังไง
นี้เลยเหรอณขนาดนี้นะฮะ กระบี่ล่ะ
จังหวัดกระบี่ก็ตอนนี้รู้สึกจะมีน้ำป่าไหลหลาก แอบนะ
นี่ที่ก่อนที่เธอพูดมานี่ใต้เขื่อนใหญ่หมดเลย ใต้เขื่อนใหญ่หมดพี่
ไม่เหนือเขื่อนเนอะ ฝนตกที่หนักมาหลายวันนี้นะฮะ
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นคือ
เกิดน้ำน้ำไหลหลากที่น้ำเอ่อล้นตลิ่งโดยที่บ้านเรือนประชาชนเนี่ย
ตอนนี้จากการเช็คล่าสุดนะฮะเสียหายทั้งหมดแปดร้อยห้า
สิบสาม หลัง รวม ห้า จังหวัดกำแพงเพชรอุตรดิตถ์เชียงใหม่
พิศนุโลกลำพูนแล้วก็อุดรธานีนะ
ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับหน่วยทหาร
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยด่วนแล้ว
หากได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัย
สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนนิรภัยนะครับ

จากการตรวจสอบสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยา
ฉบับที่เก้าเพราะว่าภาคเหนือภาคกลางจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก นี่ไงภาค

แต่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากอีกวันหนึ่ง
สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก

เมื่อวานที่ตาคลีพายุงวงช้างทวิสเตอร์

คลิปออกมาเลยนะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้

จังหวัดคุณเตรียมรับมือทุกภาคเลยนะฮะ

คุณมดดำคุณกรุณาไปทำซ่อมหน้าจอโทรศัพท์คุณบ้างนะ

เติกเนี่ยไม่ดีนะเงินมันรั่วไหล นะ เออมันรั่ว ไหลนะ เออ มันไม่ได้หรอก คือแบบ ทำอะไรอะไรก็ตามแต่นะอย่าให้ มันแตก กระจก กระจกเนี่ย ฮวงจุ้ยไม่ ดีอันนี้ เรื่องจริง อะฉัน ดึงออกเลยก็แล้วกัน มันเป็นฟิล์มโอ เคไหม จบไหมเออ เธอ เออโอ้เหรอโอ้แต่ อืมอืม ก็ใช่ไงเดี๋ยวไปซื้อแตะใหม่ก็ได้อู้ดูเธอตื่นเต้น มากฉันดึงออกกระจกแล้วนี่โอเค อะสบายใจหรือยังเธอ อ้าวมันเป็นฟิล์มเหรอ ไหนมาดูดิอ๋อฟิล์ม แตกไม่ใช่ลายก็แปะไว้ได้บ้าไม่ ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อะอะอะอะ

กันสบายใจกว่าไหม อ่าได้ได้ชื่อผู้โชคดีมาแล้วใช่ป่ะ ผู้โชคดีมาแล้วเดี๋ยวหาก่อนหาไม่เจอ
เมื่อวานนะครับมีการแจกโทรศัพท์นะฮะ Moto จี ไฟว์ Plus นะฮะอ่าตอนนี้นะครับก็จะประกาศนะครับ ชื่อผู้โชคดีนะฮะ คุณ คุณ
กียรติศักดิ์ถมยาพันธ์นะฮะอยู่กรุงเทพนี่แหละครับ

ปิดมือกล้องปุ๊บอย่างนี้กล้องถ่ายรูปมาเลย
ก็สำหรับคนที่ไทยถูกท่านแรกก็คือคุณเกียรติศักดิ์ถมยาพันธ์
เก่งกว่าเราอีกนะ รับไปเลยนะฮะ

เขาบอกคุณภาพนี่เท่ากับโทรศัพท์แบบหลักหมื่น จริง หลักหมื่น

เดี๋ยวช่วงหน้าอะไรฮะคุณหนุ่ม

สาวถูกราดน้ำมันเผาวอนล่าผัวโหดหนีประกัน
แล้วก็ผอที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปล้มอยู่กลางเลน

แต่สมัยนี้ทำไมฆ่ากันง่ายยังเลยนะ ช่วงหน้า

โปรดติดตามตอนต่อไป

รู้สึกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โด่งดัง
กันในโลกออนไลน์เหลือเกินดิฉันก็ดูแต่ดิฉันคิดว่าเป็นครูจ
คนแชร์คลิปนี้กันหมดเลย
ว่าเป็นคุณครูเป็นคุณครูเป็นผอสาวประเภท

คือมันฮาเลยฮะฮา สนุกอะ
หากกระจายทั่วโลกโซเชียลหลังจากผู้
ใช้เฟซบุ๊คพาริสรัชนาวี

ได้โพสต์ภาพบุคคลลักษณะเหมือนผู้หญิง
เรียกชื่อว่าพอขี่รถจักรยาน

แม้มาเบรกได้แม้ไม่ทำเป็นชีวิต
เช้ามาก็ต้องเจอกระเทยแล้วดัดจริต

นางงง เออ ตัวใหญ่แบบนี้ด้วยคุณตึกเนี่ย เร็ว
ตื่นมาชีวิตจนมายูไม่ยอมให้

เรียกชื่อมดดำได้ก่อนนี่เพราะเหตุนี้เหรอ

มายูวิ่งหนี ต้องเป็นกระเทยแบบว่า อ๋อต้องเก๋

ถนนดินโครนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นฮะอย่างเรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลานเลย
พร้อมกับข้อความระบุว่าซอยผอแน่
ช่วยผอด้วย ช่วยผอ ช่วย แปลว่าอะไรนะ เธอทำเสียง ผอด้วย ซอยแน่ พ่อแน่ซอยพ่อแน่ แปลว่าอะไรเธอ บ่ถึงง่ายดอกโรงเรียนมื้อนี่อะไรเนี่ย ช่วยผอด้วย ผอด้วยแน่แน่ บ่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
คือนายผลิตราชนาวีอายุ ยี่สิบสี่ปีฮะ อายุ ยี่สิบ สี่ปี นี่นี่ ผลิตฮะ อายุ ยี่สิบสี่ เองเหรอ ก็ จะเต็มไปด้วยนะคะ โคลนหรือว่า ฝนที่ลงมาเป็นบวกเป็นบวก นะคะ ก็จะมีปลาซิวอ้าวปลาไหลนะเพราะอย่างผมนั้นก็เอาหวิงมาซ่อนอ๋อแต่แต่ง ตัวดูเป็น ผู้ใหญ่นางก็แต่งตัวเป็นนัก ข่าว

ที่ผ่านเส้นนี้นะคะให้ระมัดระวังในการรื่นนะคะ
เพราะฉะนั้นฉันก็เป็นห่วงทุกคนเป็นอย่างมาก

นายผลิตเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ที่ปรากฏในภาพเนี่ยพร้อมเปิดเผยว่า
ที่จริงแล้วตนเองไม่ใช่ผู้อำนวยการโรงเรียนแต่อย่างใด
และไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่อาชีพครูบาอาจารย์นะฮะ

อยู่ถนนหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ
แต่ด้วยความที่เรียนการแสดงมา
แล้วก็ที่นางชอบคือชอบถ่าย ภาพ นะ Production ไม่ ธรรมดานะจ๊ะ

เหตุการณ์นี้ปรากฏในภาพไม่ใช่การแสดง

ขณะที่ขับรถมากับเพื่อนพอถึงจุดดังกล่าวซึ่งฝนตกใหม่
เพื่อนที่มาด้วยจึงถ่ายภาพเก็บเอาไว้
แล้วก็นางก็มาตัดตรงตัดต่อทุกวันนี้โทรศัพท์อันเดียวมันสามารถ ได้เดี๋ยวนี้ทำ

ก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันว่าคนจะแชร์ไปเยอะขนาดนี้

หวังว่าคงจะมีคนมาซ่อมถนนให้เนอะ

เหมือนครั้งที่แล้วใครนะที่ไปนอนอาบน้ำอยู่ จังหวัดอะไร น้ำอาบน้ำในในบ่อ น้ำขังกลางถนนเลย
หวัดอะไร ตอนนั้นที่คนมาอาบน้ำกลางถนนนางได้ถนนแล้วนะ เออ อีสานนั่นแหละ อืมอะโอเค มาอีกเรื่องหนึ่ง

คามอีกนะฮะจากคดีนะฮะผัวโหดเนี่ยนะครับ
ลวงเมียไปราดน้ำมันจุดไฟเผา
หลังจากเลิกกันได้แค่อาทิตย์เดียวนะครับด้วยเหตุเนี่ยหึงหวงคุณผู้ชม
เกรงว่าจะมีชายใหม่นะนี่แหละฮะ
เหตุเนี่ยนะครับเกิดที่ชุมแพรนะครับเหยื่อยังภาวะอยู่
ครอบครัวก็กลัวนะฮะเพราะผู้ต้องหาหนีประกันไป
ขณะที่ภูมิกับเนี่ยนะฮะยันตามล่าตัวสุดฤทธิ์นะฮะไม่ได้เพิกเฉยเลย
เมื่อวานนี้นะที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรนะครับ
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกพิชิตดียา
ท่านเป็นผู้กำกับสพภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีดังกล่าว
ว่าเจ้าที่ตำรวจไม่ได้เพิกเฉย
ได้ส่งหมายจับไปตามสถานีตำรวจทุก

นะครับตั้งแต่มีหมายจับออกมาแล้วด้วยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนทุกส่วนรวมทั้งสืบสวนภาคสี่
ได้ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาเรื่อยมาเลย
แต่ยังจับกลุ่มไม่ได้สักที
ติดตามไปที่บ้านญาติในจังหวัดบึงกาลสุราธานีนะฮะ
ตามที่ต่างที่คาดว่าผู้ต้องหาจะหนีไป

หากพบผู้ต้องหาในพื้นที่สภใด
แจ้งตำรวจจับกลุ่มได้ทันทีหรือประสานไปที่ภูผาม่าน
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เออสพ ขอนแก่นนะฮะส่วนเรื่องรางวัลนำจับเจ้าหน้าที่ ผาม่าน จังหวัดขอนแก่น สงสารเขา
ตำรวจยังไม่มีการตั้งรางวัลนะครับก็บอกว่าทางด้านนางเปลี่ยนขวานแจ่ม
อายุสี่สิบเก้าปีนะครับซึ่งเป็นแม่ของน้องอิ๋วให้สัมภาษณ์
ผู้สื่อข่าวนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยรู้สึกใจเสียมากเลยนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับครอบครัวเรายากจนเมื่อน้องอิ๋วเนี่ยถูกไฟไหม้
แล้วก็ไม่สามารถเลี้ยงลูกตัวเองได้เนี่ยภาระทั้งหมดก็เลยไปตกอยู่กับผู้เป็นแม่
ก็อยากให้ที่ตำรวจเนี่ยได้มีการตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้สักที
เพราะตอนนี้ครอบครัวเนี่ยกลัวมากเพราะกลัวว่าจะกลับมาทำร้ายอีก น่าสงสาร
หนี ประกันคือตำรวจจับแล้วได้ประกันตัวออกไปแล้วหนีประกันไปเลย สงสารนางเนาะ
ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้แต่มีหน้าให้ดูแล้วเป็นหูเป็นตาช่วย
คือล่าสุดนี้ก็มีอีกกรณีหนึ่งนะ
นี้ใจร้ายเนอะ เอาล่อล่อเมีย ไม่ที่ว่าไม่ไม่ได้ล่อคือ

หลอกคือไม่แฟนอยู่ในที่ทำงาน

เข้าไปยิงหัวแหละปั้งปั้งปั้งปั้งยิงไปเก้านัดอะยิงหัวยิงแขนยิงหน้ายิงเก้านัด
ตายอยู่ตรงที่ทำงานนั่นน่ะแล้วตัวเองก็เดินขับ

คือเคยคบกันมาก่อนอยู่ด้วยกันมาประมาณสองปีมั้งแล้วก็เลิกกันไป
ผู้ชายมีคนอื่นผู้หญิงก็เหมือนกับไม่กลับไปคบแล้ว
ผู้ชายก็ยังกลับมาขอคืนดีปรากฏว่าผู้หญิงไม่เอาแล้ว
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายตบตีผู้หญิงอย่างรุนแรง
ผู้หญิงก็หนีสุดท้ายตามมา เดินเข้าไปเฉยนะทำงานควักปืนยิงเลย ที่ที่

อะไรนะฮะตอนนี้ยังน่าจะยังจับไม่ได้มั้งยังจับได้
ข่าว ก็ดูแต่ละข่าวแต่ละวันสิจะต้องมีแบบ อย่างเงี้ย
คือผู้หญิงผู้ชายยิงกันฆ่ากันอะไรอย่างนี้ทำไมวะงงนะ
ต่อไปเป็นข่าวเศร้าของวงการและก็แฟนเพลงของคุณชินกรไกรล่านะคะ
ท่านก็เสียชีวิตแล้วนะคะชินกรไกรราชได้เสียชีวิตลงแล้ววัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ
ด้วยการติดเชื้อที่กระดูกสันหลังท่านเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้แต่รักษาจนหายแล้วนะฮะ
จากนั้นอาการกลับมาปวดแล้วก็ขาบวมจึงไปหาหมอแล้วก็เข้าการรักษาที่ศิริราชค่ะ
รักษาตัวอยู่ประมาณ ยี่สิบ วันหลังจากสงกรานต์อาจารย์ก็กลับมาอาการดีขึ้นนะฮะ
แต่หมอไม่ได้ให้ยาแล้วเพราะว่าอาการดีขึ้นจนเมื่อสามวันก่อน
อาจารย์ได้กลับไปเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเพราะมีอาการปวดขาแล้วก็อาเจียนอย่างหนัก
ก่อนจะเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องแล้วก็แฟนเพลงจริงดิฉันเสียใจมาก
เพลงของท่านที่ไม่มีใครจะร้องได้เหมือนเลยแล้วก็ทุกคนรู้จักหมด
นั่นก็คือยอยศพลัดหล่อ นี่นะคะ นี่นะฮะนี่เป็นครอบครัวของท่าน
ครัวของท่านค่ะก็ที่ตอนนี้ครอบครัวก็ยังไม่ได้แจ้งว่าจะนำไป
จะไปที่วัดไหนอะไรอย่างนี้ก็ต้องมีคนไปเยอะแน่
เลยนะฮะ สาวใช่ไหมฮะ แต่อาจจะไปอ๋ออ๋อ
บอกมาแล้วค่ะที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะคะ
นี่นะครับเป็นครอบครัวนะครับน่าสงสารน่าสงสาร เนี่ยนะ
ท่านดูแข็งแรงอะท่านไม่มีช่วงเป็นศิลปินแห่งชาติค่ะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ
เก่งด้วย ร้องเพลงเพราะมากแล้วก็
ใจดีเคยเคยเจอเคยร่วมงาน นี่นะฮะ

ตอนนี้ปรากฏพอดิฉันทราบข่าวฉันเข้าไปดูใน ใน ยูทูป
คนเข้าไปเพิ่มปั๊บขึ้นใหญ่เลยไปดูผลงานของท่าน
ยศพระรอดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
เขาส่งมาถามคุณไม่ได้เป็นพลโท ชื่อพลโทหญิง

ไม่มีมงกุฎครอบดาวนี่เป็นเรือทหารเรือ

แล้ววันนี้ไม่ใช่วันนี้เบรกนี้หมดแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ามีเรื่องคุณก๊อฟ
ชมพู่ไปเดินเมืองคานแป๊บเดียวนี่คนล้อเลียนแบบชุดใหญ่
นาตารีเอาอยู่ฟลุกคัสโนว่าถอดเขี้ยวเล็บ
ก๊อฟพิชยะจะแต่งงานกับขวัญแล้ว
ไปขอแล้วน้องอ๊อฟ เอาละ
อ๋อ

หัวเราะเรื่อง

แต่เมื่อวานนี้คนพูดถึงคุณชมพู่อารยาเอฮาเก็ตนางก็ไปเดิน

แดงเนอะป้อมวินิตไปแต่งหน้านี่

อาจารย์เอกไปทำผมก็คือคู่บุญนางอะ

มีพี่มีพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการพี่ชมพู่แล้วก็มีหนู

พลอยพลอยน้องแล้วเอากล้องวิน ก็เป็นของฝรั่งหมดเลย อ๋อ
วินิตไปทำไม มาตอนนู้นตอนนู้น หลัง อ๋อทุกวันนี้คือเอาช่างไทยไปเอง ใช่แต่ตอน

สู้กันสุดตายเพราะว่าเรานึกออกว่าคือเราไม่ได้เบ้าลึกกว่าฝรั่งไง
กล่าวว่าชมลุคแรกของชมพู่อารยาบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานเนี่ย
เป็นชุดที่นางคุมท้องของนางด้วยเอาเด็กแฝดไปเดินเนี่ย
ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะเอาอยู่แต่ชมพู่เนี่ยกินขาดเลย
การปรากฏตัวของชมพู่อริยาบนเทศกาลหนังเมืองคาน สองพันสิบ
ในชุดรัดรูปสีขาวเผยเห็นเรียกว่าคันน้อยที่สะดุด
นะฮะจากนิตยสารวกอเมริกา
นิตยสารชั้นแนวหน้าของโลกได้กล่าวถึงชมพู่อารยาว่า
ไม่มีแฟชั่นแบบไหนที่อารยาเอฮาเก็ตหรือชมพู่เนี่ยจะเอาไม่อยู่
แม้ว่าตอนนี้ชมพู่จะท้องห้าเดือนแล้ว
แต่ชมพู่เนี่ยก็สามารถมาลุกสุดบังที่ยกย่องสารเสริญความเป็นแม่
ในงานเปิดตัวภาพยนตร์อิสเมลโกสนะครับ
ในชุดเรสรัดรูปเผยเห็นหน้าท้องน้อยจากลาฟลัสโซ
อ๋อเหรอ ที่มาพร้อมกับเสื้อคลุมที่ทำจากไหมประดับด้วยขนนก

จากเมืองคานยาวไปถึงปารีสเลยนะคะ

อีกสอง อีกสองชุด อีกสองชุดทุกปีนะจะสามชุดเนาะ อีกสองชุด
แล้วก็ในการใส่ชุดเรสออกงานครั้งนี้ท้องของนางก็ต้องสร้างความโดดเด่น
หนึ่งดูสิเอ็นดูอะกลายเป็นน่ารัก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

ชมพู่อะไปเดินในฐานะลอรีออล
เก่งลายพรางเนี่ยไปเดินในฐานะดารา ที่หนัง
ชิง เออ มันจะมีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งนะ เขาเล่นหนังฝรั่งใช่ไหม เรื่องอะไร ใช่
ไม่คือมันจะมีกลุ่มแบบผู้ไปดูงาน
เพื่อไปซื้อซื้อ นั่นนั่นอีกนั่นอีกฮอหนึ่ง
คนไทยก็ไปเยอะ อันนี้พาเล่นี้อีกอัน

พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เขาบอกมีคนไทยไปเดินเยอะๆนะเธอนะ

อย่างปีนึงยายาหญิงก็ไปในฐานะนักแสดง

เขาบอกว่าคุณก๊อฟเนี่ยบอกได้เข้าไปคุยกับแม่แล้ว
เพราะว่ามีการขอขวัญอุสามณีกับแม่แอ๊วแล้ว
แล้วพูดคุยกับแม่แล้วแต่ยังไม่ใช่แบบทางการ
เขาบอกว่าถ้าเขาแต่งได้เขาอยากแต่งพรุ่งนี้เลย

ดีใจที่ขวัญพาไปหาญาติที่เพชรบุรีค่ะ

ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ให้โอกาสก๊อฟ
คือมีการคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้จริงจัง

ตัวก๊อฟเองนั้นอยากจะวางรากฐานให้ดี
ทั้งคู่เลยเพื่อจะได้ดูแลซึ่งกันและกันให้ดี
แล้วถ้าเกิดตอนจัดงานนี้น้องลูกแก้วจะมาไหม
ต้องมาน้องสาวแต่งงานเธอ

ถ้าอยากจะให้ถ้าจะถามจริงอยากแต่งพรุ่งนี้เลยก็ได้
ถ้าแต่งได้ก็แต่งแล้วล่ะแต่มันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง
นี่เขาก็ไปกันเต็มที่นะจ๊ะเปิดตัวดิบดี
ก็ขวัญเขาบอกว่าพาไปหาญาติที่เพชรบุรี
ก็ดีใจครับเขายังไม่เคยพาใครไปเลย
ใช่ไหมขวัญกับคนเพชรบุรีคนจังหวัดเดียวกับพี่ป๋อ
ดีใจนะคะที่จะได้มีโอกาสไปเจอยาดของน้องที่จังหวัดเพชรบุรี
ก็นั่งคุยกันอ๋อไปแล้วไปแล้วไม่ใช่จะ

อย่างที่บอกครับต้องขอบคุณทุกคนมาก
อยากให้เราแต่งงานจริงเราก็อยากแต่งนะแต่ขอเวลาก่อน
ปีนี้มีถามว่ารุ้นไหมบอกว่ายังนะครับแหมกดดัน

พูดถึงกิ๊กเก่าแล้วหน้าตาแพรว

หนุ่มอ่านข่าวนาตาลีกับเอาอยู่ฟุกเร็ว
ฟลุ๊กเกริกพลนะครับบอกไม่เขินเล่นละครคุณนาตาลีนะฮะ
รับหวงแฟนหญิงเล่นเลิฟซีน

ซึ่งฟลุ๊กเนี่ยนะมีการเผยนะครับว่าเล่นละครด้วยกันเนี่ยผมไม่เขินนะ

เพราะว่าในบทเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเรา
เราเล่นคนละแนวกับตัวเองพอสมควร
แต่ถ้าต่างคนต่างเล่นละครกับคนอื่นก็มีห่วงกันบ้างนะครับ

ส่วนฉากเลิฟซีนนะของเขาก็ห่วงนะ
แต่ก็ไม่ถึงขนาดหึงเพราะเราเข้าใจได้
ด้านนาตรีเองก็เผยนะครับว่า
ความรักเนี่ยนะครับความรักตอนนี้ก็ปกติดีเรื่อย
ส่วนเรื่องข่าวดีแต่งงานเนี่ยขอตอบคำเดิมว่า

เอ๊ะฟลุ๊กเขาเพิ่งเล่นอะไรไปนะที่เป็นเจ้าชายอะ

แต่มีอันนี้ที่เป็นเจ้าเป็นเจ้าเป็นพี่พี่นางเอก

เอที่แก้แค้นป๋อ

พรุ่งนี้
เธออย่าพูดอย่างนั้นเนี่ยเธอจะทำไมเธอเป็นคนนิสัยแบบชั่ว
ฉันเกิดมาฉันไม่เคยทำงานกับคนชั่วเท่าใครเท่าเธอ

ริง จริง เธอเนี่ยเลวเธอเป็นคนที่อุบาท เธอเนี่ยนะสมาธิ อยากให้ อยากจะบอก
ชีวิตฉันรู้สึกพลาดบ้างที่มาอยู่กับคนอย่างเธอ
ผมจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่
พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในข่าวใส่ไข่หลังครบทรงชาติ

วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป